ตังค์ก็ไม่มีท้องมันก็ร้องหิวข้าว
เดินไปเดินมาเอ้าเจอไก่ตัวนึงเดินอยู่

ปรากฏว่าเจ้าของไก่เอ่ยชาวบ้านเห็นค่ะ

แถมยังต้องติดคุกเพราะว่ารักทรัพย์อีกนะคะ

นี่ป้าสมพงศ์เรืองเดชอายุหกสิบเจ็ดปี

ไก่ชนตัวนี้ป้าบอกว่าทั้งรักทั้งหวง
พาไปหาตำรวจที่โรงพักพระประแดงสมุทรปราการ

ไก่ชนฉันเนี่ยมันตกอกตกใจหมดแล้ว
เพราะว่ามีหัวขโมยมาแอบจับไป
ไก่ชนฉันเนี่ยเดินเล่นอยู่ที่บริเวณสะพานข้ามคลองลัดหลวงที่สมุทรปราการ
แล้วเห็นเลยว่ามีผู้หญิงเสื้อสีส้มมาจับไก่ไป

อยู่ตอนนั้นทีนี้ค่ะพอไปค้นกระเป๋าสะพายของผู้หญิงเสื้อส้ม
ก็เจอไก่ชนจริงคือมันนอนนิ่งอยู่ในกระเป๋า

เขาอะป้าสมพงศ์บอกนะคะทีนี้ผู้หญิงที่ขโมยเนี่ย
ชื่อว่านางสาวรุ่งทิพย์แพรสูงเนินอายุห้าสิบปี
ตอนที่ตำรวจสอบปากคำเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาก็รับสารภาพว่า
ฉันขโมยมาจริงเนี่ยผู้หญิงเสื้อสีส้มอมชมพูโอรสเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
บอกว่าเนี่ยขโมยมาจริงจะเอาไปแกงกิน
ตอนนี้ฉันตกงานแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย
นั่งสอบปากคำไปก็ท้องร้องไป

แล้วคิดว่าจะไม่มีเจ้าของก็เลยเข้าไปจับ

จะรีบเอากลับบ้านจะไปทำอาหารกินกันกับพ่อแม่

มีเงินซื้อกับข้าว ไม่มีตังค์ซื้อข้าว ค่ะ จริง

พ่อแม่หนูเจ็ดสิบกับแปดสิบแล้ว พ่อแปด

อ๋อไม่มีไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินเหรอหรือไง

เพิ่งทำครั้งนี้เพราะว่าตกงานไม่มีตังค์จะไปซื้อข้าว

บอกว่าเธอเนี่ยจะต้องจ่ายค่าเสียหายมาให้ฉันนะ ห้าพัน บาท

ไม่มีสิเขายังไม่มีตังค์จะกินข้าวเลยนะ
ใช่ค่ะท้ายที่สุดพอไม่มีตังค์จ่าย
ตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อกล่าวหาคือลักทรัพย์
แล้วก็ต้องพาตัวไปฝากขังแทนค่าปรับต่อไปนะคะ